เรื่องของความเชื่อไปเจอกับอุบัติเหตุหรือไปเจอกับสิ่งบางอย่างที่ทำให้สติคุณหายไป
ลองเรียกดูเรียกสติเรียกขวัญกับพิธีกรรมแบบนี้ครับ
อ้าวพิธีเขาดูเข้มขลังไหมถึงแม้ว่าจะทำแค่ข้างทางธรรมดาธรรมดา
แต่นี่ครับคุณผู้ชมเป็นพิธีกรรมโบร่ำโบราณที่สืบทอดกันมานานแล้วของชาวอีสาน
เขาเรียกว่าพิธีสั่นขวัญ
ส่อนขวัญคือเรียกขวัญ

ถูกต้องเป็นการเรียกขวัญมาส่อนก็คืออะไร
เหมือนกับช้อนเหมือนกับตักขึ้นมาอะไรแบบนี้
เหมือนเป็นการเรียกขวัญหรือว่าเรียกสติให้กลับคืนมา
ชาวบ้านเขาทำแบบนี้เพราะว่ามีคนในหมู่บ้านประสบอุบัติเหตุ
จากรถจักรยานยนต์ล้ม ตกใจขวัญหาย ขวัญหนีดีฟอพูดง่ายๆอื ม
คนที่ประสบอุบัติเหตุพอเจออย่างนั้นเข้าไป
มันมีอาการเหม่อลอยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวขน
เพิ่งตกใจชีวิตเพิ่งรอดตายมาอย่างนั้น
สติสตังค์มันยังไม่มาไงเอางี้ละกัน
ลองทำพิธีเรียกขวัญเผื่อจะกลับมาดีได้
เขาบอกว่าลองทำแบบนี้แล้วเนี่ยไอ้อาการเหม่อลอยอะไรต่าง
มันจะดีขึ้นเหมือนกับเป็นการเรียกขวัญให้กลับมาคืนสู่ราก
เพราะเขามีความเชื่อไงบางครั้งบางคราประสบอุบัติเหตุ
เหมือนกับว่าขวัญขวัญก็บางทีเปรียบเสมือนวิญญาณนะ
มันเหมือนกับหลุดหลุดออกจากร่างไป
ขวัญหายตกใจ ขวัญหายอะแล้วคนที่เขาประสบอุบัติเหตุ
ถ้ายังไม่ได้เรียกขวัญกลับมาบางทีงงงกง
ขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนขวัญหนีดีฝ่ออย่างเงี้ย
แต่ในทางวิทยาศาสตร์คุณหมอเขาก็บอกว่ามันเกิดขึ้นได้
กับอาการอย่างนี้เพราะว่าสมองสมองเรายังคิด
และยังจำได้อยู่กับอุบัติเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้น
มันก็เลยทำให้บางครั้งบางคราเนี่ยความคิดของเรา
มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง ถ้าทาง วิทยาศาสตร์ เป็นไป ได้
เขาก็แนะนำให้พักผ่อนแล้วก็ทำจิตใจให้สบาย
เดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นแต่ถ้าในทางศัยศาสตร์
ก็ลองทำพิธีส่อนขวัญคือเรียกขวัญกลับมา
ก็จะทำให้ดีขึ้นได้ ถ้าทำสองอย่างควบคู่กันไป ค่ะ
ส่อนขวัญเรียกขวัญแล้วพักผ่อนให้มาก
ผมว่าเดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติได้เหมือนกัน
ขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ